คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้เป็นห่วงคุณตามาก
หมาที่เลี้ยงไว้กัดแต่ไม่สามารถเอาตัวคุณตาไปรักษาได้
ใช่เพราะมันยืนจังก้าอยู่แบบนั้น
แล้วบอกเลยว่าหมาพันธุ์นี้จริงเรารู้อยู่แล้ว

เจอผสมกับบางแก้วอีกนะคะเป็นพันธุ์ผสม
มันกัดที่มือคุณตาจนเลือดไหลท่วมเลย
ลูกหลานบอกว่าไม่กล้าเข้าไปเหมือนกันก็เลยเรียกเจ้าหน้าที่บอกมาช่วยกันหน่อย
ถามว่าเจ้าหน้าที่เข้าได้ไหมกล่อมสิคะ
วิธีไหนแล้วกล่อมใครลองดูค่ะ
นี่หนูหนูชื่ออะไรอะ ใจเย็นแล้วปล่อยตัวประกันได้ไหม
อย่าให้กระดูกกิน ต้องจับไว้ก่อนนะพี่ยา เดี๋ยวแป๊บนึง
ตาพูดดังตาเหตุการณ์เป็นไงตอนนี้ตาอาการเป็นไงฮะ
ดีดีขึ้นเยอะเป็นไงมีแผลที่ไหนเปล่า ฮะ
ปีอะคะ
เมื่อกี้ที่เกลี้ยกล่อมนี่คือเกลี้ยกล่อมหมาเหรอ ใช่ คุยกับหมาสิคุณ
แล้วคุยกันรู้เรื่องเหรออะไรนะเดี๋ยวให้กระดูกกินนะโชค

พอรู้ชื่อมันนะก็พูดกับมันเลยโชคใจเย็นนะเอากระดูกไหม
ปล่อยตาออกมาหน่อยมีอะไรค่อยคุยกันนะโชคนะ
ถามเจ้าโชคตอบไหมห้องห้องเจ้าโชคก็ตอบนะ
ว่าอะไรคุณ ไม่ปล่อย มันคงบอกแบบนี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็พยายามบอกว่าปล่อยตัวประกันออกมาก่อนได้ไหม
จะเอาตัวคุณตาไปหาหมอก่อนเดี๋ยวให้ไก่นะเกลี้ยกล่อมทุกทางเลย
แล้วก็ส่องไฟเข้าไปคุณตาก็ส่องไฟออกมาแต่

ใช่ค่ะแล้วคือเนี่ยคือเจ้าหน้าที่เขาก็เป็นห่วงอะ
ก็ได้แต่ในเมื่อยังเข้าไม่ได้กล่อมโชคไปก่อน
ก็ระหว่างนั้นก็ตะโกนถามเป็นระยะ
ตาตาไหวไหมตาตาโอเคไหมตาเจ็บตรงไหนบ้าง
เป็นชั่วโมงกล่อมกันแบบนี้

หลังจากที่เจ้าหน้าที่อาสานะคะของกู้ภัยเนี่ย
เข้าไปที่บ้านพักในซอยประชาอุทิศสามสิบสามเขตทุ่งครุค่ะ
พยายามช่วยเหลือคุณตาสถาพรสุวรรณโมลี
อายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้วนั่งอยู่สภาพแบบนั้นแต่เจ็บที่มือ
เพราะถูกเจ้าโชคเนี่ยอย่างที่บอก
เป็นหมาพันร็อตไวเลอร์ผสมบางแก้วกัดเป็นแผลลึกถึงสองแผลนะคะ
แล้วลักษณะเลือดไหลไม่หยุดเลยนะ
นั่งอยู่หน้าทีวีเอาจริงตาจะลุกก็ยังไม่กล้าลุกเลย
เพราะกลัวว่าถ้าลุกหรือขยับตัวเดี๋ยวโชคมันจะหันมากัด
ส่วนเจ้าโชคก็เห่าอยู่ตลอดเวลาแห่แยกเขี้ยวอยู่แบบนั้นนะคะ
ไม่ยอมให้เจ้าที่เข้าไปเข้าใกล้หรือเข้าบ้านได้เลย
คอยกล่อมอยู่นานลูกหลานอย่างที่บอกก็ไม่กล้าเข้าเหมือนกัน
ผ่านไปเป็นชั่วโมงสุดท้ายทำยังไงรู้ไหมคะ
โทรตามภรรยาของคุณตาค่ะโทรตามมาแล้วตัวภรรยาของคุณตาเนี่ย
นี่เหรอทำงานอีกมาแล้วมาแล้วเพื่อสีดำนี่นะคะแบสดำ
ทำงานอยู่แถวจุฬาบอกมาหน่อยมาหน่อยตาเจ็บแล้วตอนนี้เลือดไหลใหญ่เลย
ที่ต้องพาคุณยายมาที่บ้านเพราะอะไร
เจ้าของเจ้าโชคที่แท้จริงคือคุณยาย
คือคุณยายเลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กให้เข้าห้องน้ำใช่ไหม
ก็น่าจะเชื่อฟังได้เป็นอย่างดีนะคะ
พอมาถึงโอ้โหมันได้ผลนะคะ
เพราะว่าเจ้าโชคมันมีท่าทีสงบลงทันที
ทางด้านภรรยาของคุณตาสถาพรก็เลยเข้าบ้านไป
แล้วพาโชคไปขังเอาไว้ในห้องน้ำ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เข้าไปช่วยเหลือคุณตาสถาพรออกมา
ทำการประถมพยาบาลเร่งด่วนเลยนะคะ
ตาเล่าแบบนี้จะเดินไปเข้าห้องน้ำ
แล้วทีนี้จริงก่อนหน้านี้
เมียก็เคยบอกแล้วบอกว่าอะเนี่ยจับได้นะ

เอาจริงก็เลี้ยงมันมาตั้งแต่เล็กเหมือนกันนะ

ให้อภัยโชคเสมอแล้วก็อยากจะเลี้ยงต่อ
ที่ผ่านมาเคยโดนกัดหรือเปล่า
ตาบอกนี่สภาพมือดูสิ
คือตาบอกเคยโดนกัดมาแล้วทีนึงนะ
ตอนนั้นน่ะตาก็เหมือนโทษตัวเองว่า
เล่นกับมันแรงไปหน่อยค่ะฟังเสียงคุณตาค่ะ
นี่ฮะคุณตาเนี่ยบอกว่าโอ้โหเลี้ยงมันมาตั้งแต่เล็ก
นอนด้วยกันเลยนะฮะตอนเกิดเหตุ

เมียไว้ไงบอกว่าจับหัวมันเล่นได้นะ
ตาก็เลยจับมันแม่ใครจะไปคิดก็นอนกับมันมาตั้งแต่เด็กนะ

และคุณตายังบอกมันก็ไม่ได้งับอะไรหรอก

เล่น เล่นแต่เลือดอะ
กู้ภัยถามคุณตานี่มันไม่ได้งับเล่นแล้วนะ

ถามว่าคุณตาจะเลี้ยงต่อไหมคุณตาบอกว่าเลี้ยงต่อ

แล้วตอนนี้ไม่ได้เป็นอะไรเยอะเลยไม่ต้องเป็นห่วงตา
คุณผู้ชมฮะเบื้องต้นคุณตาบอกว่าไม่อยากให้นำเจ้าโชคไปไว้ที่อื่น
เพราะตาเลี้ยงดูมันมาตั้งแต่เล็กผูกพัน
พร้อมจะให้อภัยเจ้าโชคเสมอ
บอกแล้ว เออคุณตาบอกแบบนี้แล้วเข้าใจว่าเจ้าโชคมันอาจจะเล่นแรงไปหน่อย
มันเลยงับจนคุณตาเลือดไหล
คำพูดที่ตาพูดดูรู้เลยนะว่ารักและเอ็นดูไอ้เจ้าโชคจริงนะคะ

ใช่ลูกหลานบอกแบบนี้เลยโอ้โหนี่มันเป็นครั้งที่สองแล้วนะ
อยากจะให้หน่วยงานอื่นเอาเจ้าโชคไปดูแลต่อได้ไหม
เพราะกลัวเดี๋ยวมันจะกัดอีกอะค่ะ
ครับลูกหลานบอกแบบนี้นะ
คุณตาโทรมาหาตอนโดนเจ้าโชคกัดนะ
ลูกก็ถามว่าพ่อเป็นอะไรบ้างหรือเปล่า
เจ็บตรงไหนยังไงบ้างมันจะกัดตรงไหนอีกหรือเปล่า
พ่อก็กำลังจะตอบสายตัด

เป็นโทรศัพท์ของผู้ใหญ่มักจะเป็นแบบเติมเงินไง

ก็เลยรีบมาแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ
ค่ะแต่ตาบอกไม่เอานะอย่าเอามันไปเลย
สรุปเจ้าโชคเราเกลี้ยกล่อมคุยกันรู้เรื่องไหม

เจ้าของตัวจริงมาถึงก็เลยคุยกันเกลี้ยกล่อมปล่อยตัวประกันออกมาได้นะครับ